ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทยวันนี้สบคแถลงนะฮะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคคุณหมอเบิร์ตนะครับ
แถลงว่ามียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นวันนี้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
รายนะฮะ โดยมีผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเนี่ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาจากต่างประเทศ ส่วนหนึ่งนะ
คือยี่สิบสามเสียชีวิตวันนี้ยี่สิบสี่ศพนะฮะแต่ตัวเลขวันนี้เนี่ยทำให้ยอดสะสมของไทยเนี่ย
ไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รายแล้วนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อสะสม ทะลุแสนแล้วนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมวันนี้
นะครับเพราะวันนี้มีเสียชีวิตอีกยี่สิบสี่นะครับ
ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ สามหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ราย
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยแปด รายนะครับ
สบคบอกว่าตอนนี้ที่กังวลก็คือกรณีที่ราชบุรีนะครับ
มีรายงานการติดเชื้อในโรงพยาบาลพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้ายืนยันว่าเป็นหญิง
ที่มาเฝ้าแม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลทำให้มีการติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้
ต่อไปเป็นกลุ่มสิบเจ็ดราย ต้องปิดวอร์ดอายุรกรรมหญิงของโรงพยาบาล
ถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมการแพร่ระบาดในโรงพยาบาล
ก็มาจาก ญาติมา เฝ้าผู้ป่วยแล้ว คุยกัน เป็นกลุ่มทาน อาหารร่วมกัน นะฮะ แต่ที่ เราเป็นห่วงและพูด คุยกันใน วันนี้คือ ราชบุรีมี รายงา
ก็ทำให้ติดกันได้นะครับเนี่ยแหละฮะสบคย้ำเตือนตลอดว่าการติดณขณะนี้เนี่ยที่เสี่ยงที่สุดก็คือ
การพูดคุย ใน อย่างแออัดแล้วก็ทานอาหาร ร่วมกันของ เอ่อ ราชบุรี เนี่ยพบ ว่ากิน
ประมาณอย่างนี้ ในสถานที่ปิดนั่งคุยกันกินข้าวด้วยกันลักษณะประมาณนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะมีเรื่องที่น่าสนใจคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดี้ค่ะ
หมอเบิร์ตแถลง บอ กว่า กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ดูแล ที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลในส่วนของวอร์ดอายุรกรรมหญ
เก็บตัวอย่างผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า สองร้อยหกสิบสาม ราย
ตรวจภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดี้ พบว่า สองร้อยสี่สิบสาม ราย
สร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติหลังรักษาหาย

โดยสรุปเนี่ยค่ะกลุ่มประชากรที่ฉีดวัคซีนทั้งสองยี่ห้อ
จะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ
มากขึ้นกว่าผู้ที่ติดเชื้อแล้วเกิดภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติด้วยซ้ำนะคะ
ที่ประชุมก็เลยเน้นย้ำว่า
ประชาชนที่ได้รับการจัดสรรการฉีดวัคซีนในพื้นที่เสี่ยง

ขอความร่วมมือในการฉีดวัคซีนจะได้ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน
ถ้าติดเชื้อคือฉีดแล้วเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อได้มันมีโอกาส
ถ้าฉีดแล้วเนี่ยแล้วติดเชื้อ
อาการมันจะไม่หนัก แล้วก็จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตด้วยค่ะ ครับ
โดยสรุปเนี่ยนะคะก็คือว่า
มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนะคะ
มากกว่าผู้ที่ติดเชื้อโดยธรรมชาติและเกิดภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ
ก็ทำให้เกิดข้อสรุปในที่ประชุมด้วยนะคะว่า
เน้นย้ำค่ะว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับการจัดสรร
ในการฉีดวัคซีนในพื้นที่เสี่ยงขอความร่วมมือนะคะ
จะช่วยให้ท่านมีภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้น
และทำให้ถ้ามีการติดเชื้อท่านก็จะไม่กลายเป็นผู้ที่มีอาการหนักหรือเสียชีวิตค่ะ
ข้อมูลช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ย หกล้านหกหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ก็คือสำหรับประชาชนในสองกลุ่มเป้าหมายแรกนะคะ
คือผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง
ก็แบ่งเป็นการจองฉีดวัคซีนในกรุงเทพ เจ็ดแสนหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ต่างจังหวัด ห้าล้านสามแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะ
นี่คือการจองคิวผ่านหมอพร้อม
ในเพจหมอพร้อมโพสต์ข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าเดือนมิถุนายนมีคนจองคิวฉีดวัคซีนเต็มจำนวนที่ได้รับการจัดสรรแล้ว
และจะให้จองคิวในเดือนกรกฎาคมต่อนะคะ
ตอนนี้ประชาชนในกลุ่มเป้าหมายจองคิวได้ค่ะ
แต่ไม่สามารถเลือกที่จะฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนได้
แต่จะมีคนกดยกเลิกคิวที่จองเอาไว้
มิถุนายนคือเต็มแล้วนะคะต้องไปกรกฎาคมนะคะ
ส่วนข้อสงสัยที่จากเดิมกลุ่มประชาชนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
จะเริ่มให้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนในระบบหมอพร้อมในเดือนกรกฎาคมค่ะ
ทางเพจศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ก็ตอบข้อสงสัยว่าคือตอนนี้
กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงระบบเพื่อให้ประชาชนทั่วไป
จองวัคซีนผ่านหมอพร้อมได้เลยในช่วงสัปดาห์หน้า
ได้เลยในสัปดาห์หน้าแต่ยังไม่ชัดว่าจะเริ่มฉีดได้เมื่อไหร่ ครับ
ส่วนการฉีดวัคซีนทั่วประเทศตอนนี้นะคะ
ล้านสองแสนกว่าแล้วนะคะที่ฉีดกันไปแล้ว
เข็มที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนกว่าโดส
เข็มที่สอง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นกว่าโดสนะคะ
ตอนนี้ไทยได้รับวัคซีนทั้งจากการบริจาคและสั่งซื้อตามปกติแล้ว
สี่ล้านห้าแสนโดส ปลายเดือนนี้จะส่งเพิ่มมาอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดส

มันจะทยอยทยอยมานะฮะ ท่านผู้ชมครับคลัสเตอร์กลุ่มก้อนตอนนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ต้องจับตามากก็คือในเรือนจำนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
ทันทะสถานในพื้นที่เสี่ยง
ข้อมูลตัวเลขผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด๑๙
ที่เรือนจำตรวจในช่วง สิบสองถึงสิบหก พฤษภาคมนะครับ
มีผู้ต้องขังติดเชื้อรวม เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนจาก แปด เรือนจำนะครับ ค่ะ
เรือนจำกลางเชียงใหม่เนี่ยติดเชื้อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า จากผู้ต้องขังทั้งหมด หกพัน
เรือนจำพิเศษกรุงเทพพบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ติดเชื้อ จากผู้ต้องขังทั้งหมด
ทันทะสถานหญิงกลางติดเชื้อ หนึ่งพันสามสิบเก้า จากผู้ต้องขังทั้งหมด
เรือนจำกลางคลองเปมติดเชื้อ หนึ่งพันสิบหก คน ฉากผู้ต้องขังทั้งหมด
เรือนจำพิเศษธนบุรีติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนจากผู้ต้องขังทั้งหมด สี่พันสิบห้า คน
ฉะเชิงเซานี่ติด สี่สิบสาม เรือนจำกลางฉะเชิงเซานะฮะจากผู้ต้องขังทั้งหมด
ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางติดเชื้อ สิบสอง คน จากทั้งหมด
เรือนจำจังหวัดนนทบุรีติด ห้าสิบเก้า คน จากผู้ต้องขังทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ
โอ้โหนี่ครับพรุ่งนี้เรือนจำกลางเชียงใหม่เนี่ยวันพรุ่งนี้มีรายงานว่า สิบนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีการแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คลัสเตอร์กลุ่มก้อนที่เกิดขึ้นในเรือนจำแต่ละที่เนี่ย นี่เป็นปัญหาใหญ่

เอาละเราอาจจะมองว่าอยู่ในพื้นที่เรือนจำ ไม่ได้มาพบปะผู้คนข้างนอก

ใช่ค่ะพื้นที่ค่อนข้างแออัดและจำกัดมากการแพร่กระจายของเชื้อมันก็จะไวไงคะ
จะดูแลเขาอย่างไรจะป้องกันอย่างไรเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวรอฟังแถลงเพิ่มเติมพรุ่งนี้นะครับ